กลับมาแล้ว
เอกเอียงเอ้ย เอกเอียง

โอเค โอเค สวัสดีค่ะ

แหมคุณแม่อย่าอย่า
กับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะ
หลายคนบอกว่ามีอะไรอยากจะถามคุณหนิงก็ส่งไลน์มาคุยกับเราได้
เดี๋ยวตอบทุกคำถาม เดี๋ยวฉันตอบให้ก็ได้
แอปพลิเคชันก็ได้นะคะนี่ดูกันทั่วโลกกันเลยทีเดียวใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้เขากำลังดูอยู่นะตามแบบยุโรปทั้งหมดเลย
เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาแบบกำลังแบบสบายใจดูกันได้
นะคะ มาอัปเดตข่าวแรกหน่อย ฝนตกถล่มกรุงเท พนี่ น้องรถเม ย์ช่วยค่ะ โอ้โหสุด ฤทธิ์สุดเดชหน้า หนึ่งจริงๆมาเนี่ย เดี๋ยวดู ให้มา

เขาบอกว่ายังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่บางจุด
เมื่อ คืนเชื่อ ไหมกลับบ้านเนี่ยนะ นี่เลย ดูสิ
ต้องลงทางด่วนงามวงวานใช้เวลากี่ชั่วโมง สอง กี่ชั่วโมงคะ
ชั่วโมงยังลงไม่ได้เลยอะเมื่อคืนมันสี่ทุ่มเลิกกองละคร
สี่ทุ่มยังติดอยู่เลย ยังติดแงกอยู่เลยอะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ

อาจจะส่งผลกระทบกับการจราจรในบางเส้นทางนะคะ
ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังกันด้วย
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
เรด้าของกรุงเทพมหานครเนี่ย
พบว่าเขตดอนเมืองหลักสี่บางเขน
สายไหมลาดพร้าวบึงกลุ่มคณะยาวมีนบุรีคลองสามวานหนองจอก
ไม่เคลื่อนตัวกำลังขยายเข้าเขตสวนหลวงบางนาประเวศ

น้ำ ท่วม ขัง รอ ระบาย น้ำท่วมขังรอการระบาย
ไม่เข้าใจคำนี้จริงมีอยู่ จะถามใครตอนนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว เพราะว่าระงับการทำงาน
ท่านทราบหรือยัง ท่านอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ? ท่านคง
น่าจะทราบแล้วแหละแหม ไม่ทราบว่าคงจะหูใบ้ตาบอดแล้วมั้ง
เออเนอะเขาบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมขังรอระบายห้าจุด
ส่วนหลักสี่แจ้งวัฒนะหน้ารอหนึ่งรอหนึ่งคือพันสองสูงขึ้นเลยคุณแม่
กองพันหนึ่ง กองพันทหารราบที่หนึ่ง

เพิ่งไม่นานนี้ ไม่กี่ เพิ่งไม่นานนี้

ต้องผ่านหน้าศูนย์ราชการอ๋อจะเข้าไปในกรม

ไม่ชอบ ชอบนักธุรกิจชอบไปแถวตลาด

แถวหลักสี่งามวงวานตลาดโพงเพชรเหมือนกันค่ะ
หลักสี่งามวงวานตลาดแถวปากซอยชินเขต
แล้วก็ผนโยธินหน้าสอนอบางเขน
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเกือบปกติละ
คือเมื่อเช้านี้พอดีน้องที่ดูแลเขาต้องมาหาซอยสามัคคีค่ะ
ท่วมหนักหน่วงมากถึงหัวเข่า

แล้วก็บ้านบ้านเลขาน้ำท่วมเข้าบ้านเลยค่ะแถวบึงกลุ่ม
ไม่ลงนะ แล้วก็เออเข้าไปในบ้านคนสุริสุเดช เห็นแบบว่า เพื่อนฝูงนี่แบบว่า ใช่ไงแถวบึงกลุ่ม เข้าเลยค่ะ
สต์รูปกันมาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่เป็นอยู่แถวบ้านใช่ไหมล่ะที่ไหนคุณแม่เขาอยู่ตึกสูง
บ้านพี่ท็อปอยู่แถว สุขุมวิท เข้าไปในแบบห้องห้องห้องพระหมดเลยทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ตาย เออเอาตรงไหนไม่ลด ยังไงช่วย เอส เอ็ม เอส หรือว่า ไลน์ มาบอกเราหน่อยทางไลน์ไทยรัฐ Official มาบอกเรานิดนึง อัปเดตกันหน่อยนะคะนะ ถูกต้อง ไม่มาอยู่แถวบ้านฉันล่ะ
ที่ไหน คุณแม่เขาอยู่ตึกสูง เขาอยู่หลังห้างเซ็นทรัลชิดลม ไฮโซเลยหลังห้าง คุณแม่เขาอยู่บนตึก ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เคยท่วมเลยแห้งตลอดแต่ว่า เลยอะ แต่เดี๋ยวนะ ให้ไลน์มาบอกแล้วจะทำยังไง ใครจะช่วยเพราะถูกสั่งปลดกลางอากาศแล้วอะ
หมายถึงว่าเราจะได้รู้ไงอัปเดตกันนิดนึง
ผู้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร รักษาการ รักษาการแทนเหรอ
รักษาการแทนนะคะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง นะรอดูว่าจะยังไงช่วยกันได้หรือเปล่า
เมื่อกี้มีคนถามว่าคุณหนุ่มคุณมดดำไปไหนนะคะวันนี้เข้าไปอุดรอุดรค่ะ
ใช่เจ็ดโมงพี่หนุ่มพี่มดดำดูเราอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้คงเปิดดูเราอยู่นะ

พี่เชื่อป่ะเดี๋ยวไลน์มาหาเราแน่นอนแป๊บเดียวเนี่ยพี่หนุ่มไลน์มาชัวร์ เรื่อง
จำคุกหนึ่งปีไม่มีรอนะคะหมอเลี้ยบทำผิด

หนึ่งปีนี่คือแบบว่าจำคุกเลยไม่มีการรอลงอาญาส่งเรือนจำทันทีเลยนะคะ

กับพวกถูกปปชฟ้องใช้ตำแหน่งหน้าที่อนุมัติแก้ไขสัญญาณดาวเทียมไทยคม
เอื้อประโยชน์กลุ่มชินจำคุกหนึ่งปีไม่มีการรอลงอาญานะคะ
ส่วนอดีตลูกน้องอีกสองคนก็รอลงอายาไว้ห้าปีค่ะ
ปปชเป็นโจทยื่นฟ้องนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลี
หรือหมอเลี้ยบนี่แหละค่ะอายุ ห้าสิบเก้า ปี
สมัยรัฐบาลทักษิณชินวัฒน์นะคะ
และนายชัยยันพึ่งเกียรติภัยโรธ
ผู้อำนวยการสำนักกิจการอวกาศแห่งชาติ
เป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสามในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการค่ะ
คดีนี้ต้องบอกว่าโจทย์ฟ้องสรุปว่า
จำเลยเนี่ยได้ร่วมกัน อนุมัติแก้ไขสัญญา
สัมประธานโครงการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศฉบับที่ ห้า
เพื่อลดสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัท

เป็นไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหุ้นทั้งหมดด้วย
แล้วนี้ศาลก็มีคำพิพากษาว่าจำเลยทั้งสามนั้นมีความผิดนะคะ
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕
ก็ให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งก็คือนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลี

ส่วนจำเลยที่สองและสามก็คนละ หนึ่ง ปี แล้วก็ปรับคนละ สองหมื่น บาท
แต่ว่าจำเลยที่สองและสามนี่ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจำเลยที่หนึ่ง
แล้วก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการอนุมัติให้แก้ไขสัญญาสัมปทาน
โทษจำคุกจึงก็รอลงอายาไว้มีกำหนดห้าปี
เออแหมฉันชอบคุณลุงจริงเลยนะ

รักลุงจริง อยากให้ลุงอยู่นานๆ

ไปนะคะอวยพรวันเกิดค่ะ
พลเอกเปรมตินสุรานนท์นะคะประธานองคมนตรีค่ะ
นี่เลยโอ้โห นี่แหละอันนี้ก็หน้า
นี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะคะ
ปีนี้นี่บอกว่าอวยพรวันเกิดเนี่ยครบ เก้าสิบหก ปี

แล้วก็ลุงของเรานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
แล้วก็หัวหน้าคอสช ก็เข้าเขาเรียกว่านำ
หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ เข้าไปอวยพร

ร้อยร้อยปีเลย คงจะร้อยแน่เลยนะ
แล้วก็ลุงตู่ก็อยู่นานด้วยนะคะ

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องสาวใหญ่
ก็มีปัญหาหน้าหนึ่งเหมือนกัน คุณเอ้ยสาว ใหญ่ แค่แบบ ว่าอายุ เยอะอะ เออ ไม่ได้อายุน้อยนี่ตรงนี้ แม่แม่คุณ เอ้ย เออมาที่กองปราบ อะไรหน้าหนึ่งเหมือนกัน สาว ใหญ่ หมาย ถึงว่า อายุ ใช่ไหมคะ อืม อ่า อ๋ออายุเยอะ นี่เลย สาวใหญ่ อ่า
อีกคนนึงคือนางไม่ใช่นางสาวสิ
นางทั้งหมดนะนางเรวดีกับนางวิไลพร

ก็เพื่อนเขาไงสุดารัฐ
ข่าวนี้ไงจริง ๆ แบ่งกันเป็นคนละครึ่งใกล้จบ

เรื่องของเรื่องคือเขาก็ไปทำบุญหรืออะไรกันอย่างนี้เลยแหละ

ก็เลยเออซื้อลอตเตอรี่กันดีไหม

คนที่ออกสตังค์ไปก่อนเนี่ยนะก็คือนาง เรวดี
ใช่ไหมเขาก็ออกวิไลพรหรืออะไรเนี่ยสักคนนึงเนี่ย
วิไลพรเขาบอกเขาออกตังค์ไปก่อนก็ประมาณสักกี่ฉบับไม่รู้ห้าร้อยบาท
ค่ะ ห้าคู่ นะรวมกัน เสร็จแล้วเนี่ยเออห้าคู่
เสร็จแล้วเขาก็บอกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ของเธอสองใบของท่านสามใบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ แต่ละคนเนี่ย อะ ฮะ
ก็เซ็นชื่อไว้ด้านหลังลอตเตอรี่อันนั้น
And then เสร็จแล้วเนี่ยมีลงชื่อใหม่ลอตเตอรี่สองใบบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ย
แล้วก็ฝากไว้ให้กับนางสุดารัฐ เพราะก็เพื่อนรักไง
ไม่คิดว่าจะหักเหลี่ยมโหดขนาดนี้
ก็ฝากเสร็จปั๊บก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนางคงไม่ได้คิดนะว่ามันจะถูก
รางวงรางวัล ใช่ก็คงซื้อเฉยนั่นแหละ
ผลปรากฏว่าเด็ดมากจ้า
เรวดีกับวิไลพรเขาคงจำได้ว่าเราซื้อเบอร์นี้เอาไว้นะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งผลปรากฏว่าก็เลยโทรไปหาสุดารัฐว่า

อ้าวคือ สุดารัฐหายไปแล้วตามไม่เจอ

จริงเนี่ยเออใช่ก็เลยเข้าไปแจ้งความ
เพราะว่าเงินที่ถูกรางวัลจำนวนห้าคู่

จริงจริงเขามีสามคนแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไหนเนี่ยจ่าย

มาหารเฉลี่ยกัน ใช่

แต่ว่าไปสืบสอบ
พบว่ารางวัลที่หนึ่งอันนี้อยู่เนี่ยไม่ได้ขึ้นโครมมาเลยนะ
คือหมายถึงว่าห้าคู่เนี่ยไม่ได้เอาไปขึ้นเงินโครมเลยนะ

เอาไปขึ้นจังหวัดนู้นไปทยอยทยอยไปเพื่อไม่ให้มีแบบมีความ เพราะว่าจริงเนี่ย
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเมษา
ปีที่ผ่านมา ก็ทยอยทยอยขึ้นไป
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา คงพยายามตามกันมานานแล้ว
นั่นแหละแล้วก็เรื่องของเรื่องคือก็ได้แค่นี้คือแจ้งความไว้ได้แค่นี้
แล้วจะไปตามยังไงป่านนี้ออกนอกประเทศไปแล้วหรือเปล่า นั่นน่ะสิว่ามัน

จะไปอยู่ใกล้แถวนี้มั้ยอะไรอย่างนี้

ทำไมถึงส่งไลน์เข้าไปไทยรัฐ
ใช้ ใช้ มาทำไมวุ้นเส้นเนี่ยกดอยู่เนี่ย

คือไลน์เราเยอะมากไง จริงมันจะขึ้นนะเห็นไหม จริงหรือเปล่าเนี่ย

พี่สาว สวย มดดำไม่มา พี่สาว สวย โอ้ตายสวยตรงไหนคะน้อง

สวยเขาก็ออกกำลังกายนิ่งๆ มาแล้วมีด้วยไทยรัฐ

ช่วงหน้ากลับมาอัปเดต

คืนคุณแม่จริง ๆ พอตอนที่มีคนส่ง
ข้อความให้แล้วก็ในกรุ๊ปแชทก็จะมีวีเจ

สรุป อะช่วงหน้า เดี๋ยวช่วง

มีคน

ตอนนี้ก็หกโมงนะคะสิบเจ็ดนาทีแล้ว

ก็มีเรียกว่าอัปเดตเรื่องที่

พูดคุยกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
ที่น้องสาววีเจจ๋าก็คือคุณจูนกอบบุญทองมีเนี่ยนะคะ

แล้วก็หลายคนก็บางคนบอก

สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ confirm แล้วนะคะว่า
ข่าวนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
แล้วก็แพร่สะพัดออกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้มีการโพสต์ไว้อะไร
คุณจูนกอบบุญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงเอง
ก็มีการโพสต์เพื่อนสนิทวีเจจ๋าคุณวุ้นเส้น
ล่าสุดเนี่ยนะคะกำหนดสวดอภิธรรมศพนะคะ
น้องสาววีเจจ๋ามีขึ้นคืนแรกในวันที่ ยี่สิบหก
ก็คือวันนี้แหละนะคะที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนศาลาสิบห้า ค่ะก็
เขาบอกว่าคุณจูนเองเนี่ย
อาจจะเขาเรียกว่ามีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นะคะ อืม
ขึ้นบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่จ๋าและครอบครัวนะคะ
ผ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปได้ด้วยใจที่เข้มแข็ง
พี่จ๋าคนเก่งพี่จ๋าเสียใจมากมายแค่ไหน

มันยากเหลือเกินแต่เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพี่จ๋าจะกลับมาแข็งแรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่พึ่งทางใจของพ่อแม่
เป็นส่วนตัว เป็นเพื่อนกับจ๋าด้วย เอ อ เออ เข้าใ จ

คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ยอย่าเอาปัญหาแบบเนี่ย
หรือว่าวิธีการแบบนี้ไปตัดสินในการจบทุกสิ่งทุกอย่างกับปัญหานั้นไม่ได้

เออใช่ปัญหาทุกอย่างนะดิฉันว่านะมัน มันมีทางแก้แหละใช่
เหมือนน้ำที่เทลงไปบนผืนทราย น้ำมันไปอย่างเงี้ยน้ำยังไงมันก็ไปไหนได้อยู่ ค่ะยังไง
ซึมมันก็ไปได้ยังไงมันก็ต้องมีทางไปของมันแน่นอนนะคะอีกหนึ่งข่าว
อันนี้เป็นข่าวที่อิตาลีคุณผู้ชมจากที่มีวันที่
สี่สิงหาที่ผ่านมาอิตาลีก็เผชิญภัยพิบัตินะคะแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเลย
ขนาด หกจุดสอง ตามด้วย after shock กว่าอีก สองร้อย ครั้งที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะคะ
สร้างความเสียหายอย่างหนักมากตึกแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยพังทลายจำนวนมากเลย
ด้านเจ้าหน้าที่ก็ เร่งระดมกำลังค้นหาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในซากปรักหักพัง
โดยล่าสุดนี้ก็มียอดผู้เสียชีวิตพุ่งไปถึง สองร้อยห้าสิบ คนแล้ว
แต่ก็ในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่คือ
เขามีการช่วยเด็กหญิงอายุ สิบ ขวบที่ติดอยู่ใต้ซากแผ่นดินไหวถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงออกมาได้ โอ้โห
แล้วมีชีวิตรอดด้วยไปดูคลิปว่าเป็นยังไงค่ะ
นี่นะคะก็เป็นภาพนาทีชีวิตแสดงภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พบส่วนขาของเด็กหญิงเนี่ย
พ้นออกมาจากเศษซากเศษอิดเศษปูนแล้วก็แท่งเหล็ก
หลังจากพบว่าเธอยังมีลมหายใจอยู่นะคะก็ร้องตะโกนบอกว่าเธอยังมีชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็รีบเร่งกันไปช่วยเข้าไปกู้ซากด้วยมือเปล่าแล้วก็ค่อยดึงตัวเธอออกมา
ปรากฏออกมาได้ปุ๊บทุกคนเฮกันเลยนะคะนี่กำลังหาอยู่
ใช้เวลากี่เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด ชั่วโมงในการติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนี้
แต่เด็กหญิงคนนี้ ออกมาได้แบบไม่ได้รับบาดเจ็บแบบรุนแรงเท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะตรวจเช็คอาการเนี่ย

ทุกคนดีใจมากในเวลา สิบเจ็ด ชั่วโมงปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่างก็ยังมีอยู่นะ
น้องก็รอดแล้วได้ด้วยเห็นไหม

ก็เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วย เข้าไปช่วยกันเลย
ณตอนนี้เองทางหน่วยกู้ภัยก็ยังคงค้นหาผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง

ดังนั้นเนี่ยช่วงแบบทุกคนยังนอนอยู่อะไรแบบนี้

ถูกต้องเลยคนยังช่วยกันเลยทีเดียว
ดังนั้นเนี่ยจะทำลายชีวิตไปทำไม

อันนี้ต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญก็คาดการณ์นะคะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ในอิตาลีเนี่ย
อาจจะส่งผลให้ภูเขาไฟใกล้กรุงโรมเนี่ยเกิดประทุระเบิดขึ้นมาได้

สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาคาดการณ์นะคะว่า
ภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงครั้งนี้เนี่ย
ทำลายภาคกลางของอิตาลีเสียหายอย่างหนักและก็แรงสั่นสะเทือนอาจจะส่งผลให้
ซุปเปอร์ภูเขาไฟใกล้กรุงโรมเกิดประทุและระเบิดเป็นวงกว้างได้
อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
สำหรับข่าวต่อไปเป็นข่าวจากหน้าเจ็ดไทยรัฐนะคะ
ข่าวนี้เดี๋ยวหนิงจะรบกวนให้คุณแม่ช่วยแปลไทยเป็นไทยอีกที
จะพยายามตามความแก่ของตัวเองแล้วกัน
ตานะเดี๋ยวนี้คุณแม่คุณแม่แปลไทยเป็นไทยให้หนิงอีกที

นักวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ
ได้รายงานว่าพบคนหนุ่มที่มาขอรับการรักษาโรคหย่อนสมรรถนะ สมรรถภาพทางเพศ สมรรถภาพ

แล้วก็จากการสอบถามปรากฏว่าเกิดจากอาการติดหนังโป๊ออนไลน์มาก
จนทำให้ความรู้สึกเนี่ยเกิดความด้านชาแล้วก็ไม่อาจจะปฏิบัติการใดได้

เขาบอกอย่างนี้นะว่าสมัยก่อนที่มีคนมารักษาเกี่ยวกับโรคสมรรถนะทางเพศ
จะเป็นโรคที่เป็นคนที่แบบสูงวัยแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนหนุ่มที่แข็งแรง
แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่จะรู้สึกป่วยยังไง
แต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบ featuring ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่แข็งตัวอะไรอย่างนี้เพราะอะไร

เพราะในนี้เขาบอกว่าเขาเนื่องจากการที่เขาดูหนังโป๊มากเกินไป
เนื่องจากการที่ดูหนังโป๊มากเกินไปใช่
เพราะเขาบอกว่าเมื่อก่อนคนที่จะเป็นโรคแบบว่าหย่อนสมรรถนะทางเพศ
จะต้องเป็นพวกเบาหวานหัวใจหรือว่าพวก โรคหลอดเลือดเครียด อะไรอย่าง เงี้ย อาเครียด อะไรอย่างงี้ นู่นนี่นั่นต่างๆ นานา ค่ะ

เพราะเขาชินกับการดูหนังโป๊ไง อ๋อคือต้อง
เขาไม่ชินกับการมีฟิเจอร์ลิ่งกับคนอื่น
หมายความว่าหมายความว่าเวลาดูหนังโป๊แล้วถึงจะจะจะ feel อย่างเงี้ยเหรอ เออ
ดูหนังโป๊ก็ฟินกับหนังโป๊ไป
แต่พอไปเจอของจริงแล้วมันทำไม่เป็น
ดีกว่าไงมันมีเลือดเนื้อมันมีไออุ่นมันมีการสัมผัสนะคุณแม่

ไม่เป็นแล้วเข้าใจไหมเออมันทำไม่เป็นแล้ว
ฉันจะให้สามีฉันดูหนังโป๊ทุกวันวันละหลาย
เดี๋ยวแกก็จะต้องนอนเหงาเพราะมันทำไม่เป็น
แล้วมันทำตัวเองอย่างเดียวสบายเราเราจะได้ทำงานไม่ต้องปฏิบัติเรื่องนี้ไง เอ้า
คุณแม่ค่ะสร้างความเล่าฉานในครอบครัวกันอีกแล้วค่ะ ฝากข่าวคุณแม่แล้วกัน โธ่

อย่างนี้นะสุดท้ายนะมันก็ยังอยากให้สามีมันแบบว่าแข็งตึง

มันไม่อยากให้ไปวุ่นวายกับคนอื่นเท่านั้นเอง

ทำไมคุณหนุ่มคุณมดดำหายไปไหนถามอีกแล้ว
มีคนถามว่ากลับมาจะมีเลขมาฝากหรือเปล่า

โปเกมอนตอนที่หนิงไปนะ ไปตรงแม่น้ำโขงนะ โอ้โห โปเกมอนตัวเจ๋งๆ

รับรองว่าอาจจะไม่ได้เลขอาจจะได้แต่โปเกมอนกลับมาค่ะ
ต้องไปถึงแม่น้ำโขงหรอกแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยวันนั้นน่ะฉันไปนั่ง
ฉันไม่ได้เล่นนะฉันไปนั่งอยู่ตรงริมน้ำเจ้าพญาตรงข้ามกับวัดอรุณ
แล้วน้องสาวฉันก็นั่งทานสารารัตนโกศิลป์
นั่งทานข้าวนางเปิดโอ้เยอะมากเลย

เดี๋ยวนี้จริงๆวันก่อนก็เหมือนกันนางเมพิชชนาธิ์คุณน้องเมพิชชนา

ไม่ใช่อะไร อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไม่ได้ย้ำเขาไม่ได้ย้ำ ไปเลย จะเล่าให้ฟัง

เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาอันนี้ก่อนมาอันนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่าข่าวโปเก เดี๋ยวค่อยว่ากันคุณแม่ข่าว

โปเกมอนเกิดขึ้นมาเลยทีเดียว

พระคุณเจ้าพอเป็นภาษาฝรั่งแล้วอ่านไม่เป็นเลย

สามบาทห้าสิบทำอะไรที่
สบาราฮีอะไรก็ไม่รู้

ดนตรีเนี่ยวงสามบาทห้าสิบเนี่ยก็เลยเผยแพร่คลิปนะฮะ
วิดีโอเพลงโบแกมอนเกาะกระแสเกมอันนี้กันเลยทีเดียว
ก็จะมีนะฮะคนที่มาทำคนที่ทำทำนองนะก็คือบ๊อบบี้สามพันห้าสิบ
ขับร้องโดยหนุ่มฮานุมานผู้มีละไม้เสียงคล้ายกับพงศิษฐ์คัมภีร์
มาร่วมแสดงด้วยอ้าวอยากฟังไหม ไปไปไป เอาไปฟังได้ไหม
ค่ะ ปิกาปิกา ที่มัน จะเป็น มิสเตอร์บีน เมืองไทย พี่ แต่คนนี้เราก็เราก็คุ้นหน้าแต่คนร้องมันไม่คุ้นเลยอะ คนนี้ เราเห็นเขาบ่อย มากใช่ใช่ ใช่ โอ้ยโอ้ย ตื่นตาก่อนใครจับมือถือได้ก็เปิดโปเกมอน โอ้ยคนมันโลก

ตาบลายก็เลิกของพวกนี้มันไม่เป็นคลาสสิก

ไกลแค่ไหนก็จ้างวินกีดกันจนอินเจ้าโปเกมอน
เกมอื่นเขาก็งอนรู้ไหมปิกาจู
สงสารแองกี้เบิร์ดสงสารเจ้าเกมเศรษฐี
ปิกาจูตัวดีคุกกี้รันน้อยใจ
สงสารยอดมนุษย์และมิสเตอร์บีนของไทย
ใครเอามันมาจากไหน
เอามันไปส่งที
สงสารแองกี้เบิร์ดสงสารเจ้าเกมเศรษฐี
โอ้โอยปิกาจูตัวดีคุกกี้รันน้อยใจ โอ้จริงๆต้องบอกว่า
เกมนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะ แล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วแต่คน หนิงเองหนิงเล่น
แบบว่าเพลงเพื่อชีวิตมากเลย
เขาก็แต่งออกมาแบบอัปเดตมาก รถเมย์รถเมย์ ในในนี้ใครเล่นคุณแม่เล่นไหมคะ

หมายถึงว่าถ้าเลเวลแปดเองคนอื่น
ไปกันเป็นพันแล้ว ไม่เหมือนลูกสาวฉัน
ลูกสาวคุณไหม พี่ชม พี่ช สามสิบ อ๋อเหรอ เหมือนกัน
นี่ออกไปแบบว่าไปจับเลยเดี๋ยวนางจะไปปารีส
ไปหลายที่เดี๋ยว นางจะไปหมดเลยไป ล่าโปเก มอนถ้าหลายประเทศก็ไปล่า มาอะไรแบบ
เอาตัวเด็ด นิงไปล่าที่คำชโนธเหมือนกัน
เล่นได้สองวันแล้วรู้สึกว่าแบบอืมไม่ใช่แล้ว
เพราะโดนลูกสาวว่าไง อ๋อลูกสาวว่าด้วย
มิลินว่าคุณแม่วันเล่นแต่โปเกม
อุ้ยนี่เรียนรู้เลย เห็นไหม

แต่จริงบางคนก็สนุกกับการได้แบบออกไปเที่ยวมากขึ้นไง
เที่ยวตรงไหนก้มหน้างั้นเที่ยวตรงไหน

ไหนเธอบอกสิอีนางคนนั้นทำไม

ตรงที่เขายืนจับจับกันอะ คนเพียบ
ทุกคนก็ยืนแล้วก็ถามทำไมก็เดินเดินดูจับโปเกมอนกันหมด
เพราะว่าเขาบอกกันว่าที่ภารกรมันเยอะไง

นี่ไงเมื่อกี้ในเพลงเขาบอกอะไรนะเพลงอะไรนะ

หนิงหนิงคุณหนิงคุณหนิง เรื่องหนิงอะผ่าน

สนใจมากเลยสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
นิ๊ก

ยังไม่ได้เริ่มถามอะไรเลยค่ะคุณพี่ค่ะ

นี่เขาก็บอกแล้วว่าหนิงปณิตาเนี่ย
เขางดการแบบว่าให้กรณีให้ข่าวที่มันเกิดอาการแบบว่า
ฉุนระหว่างนางร้ายปอที่มีสามีนอกใจ นะฮะ
วันนั้นเนี่ยพอดีเพราะเอิญเป็นการแบบว่าไปทำบุญกันพอดี
แล้วก็มีนักข่าวไปถาม
ถามคุณแม่อย่างนี้หนูว่าไปทำพิธีกร
งานแถลงข่าวบวชบรรพชาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดสะเกศ
ถามว่ามันไม่ควรจะตอบข่าวอะไรที่เป็นข่าวอย่างนี้นะ
หมายถึงข่าวของเรื่องตัวเองด้วยหรืออะไรแบบนี้
ซึ่งมันไม่ ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่เป็นมงคล ถูก
มันอับปะมงคลมันอับมงคล

เอาเป็นว่าหนูบอกเลยว่านางร้ายปอปาไม่ใช่หนูแน่นอน

ใช่สาเหตุของการฉุนคืออะไรอย่างนี้
มันเริ่มจากเพจใต้เตียงดารา

เราไม่เข้าใจธรรมชาติของคนเขียนข่าว

แต่เขาใช้วาจาที่ค่อนข้างแบบสุภาพ
จิกกัดเบาน่ารักอย่างนี้เราไม่ว่า

ว่าไอ้นางร้ายปอปาที่ตามหาเนี่ย

กรณีแบบว่าเพื่อนนางเอก
เลิกคบกันเพราะไปเป็นมือที่สาม

เข้าใจป่ะถึงครอบครัวคุณจิน
ถึงครอบครัวเราซึ่งแบบ มัน ไม่ใช่อะอืมอืม อืม

ในการเขียนก็แค่เข้าไปด้วยวาจาที่

แล้วหนิงถามว่าคนเราเวลาจะเขียนถึงใคร

คนที่เขาอ่านข่าวแล้วเขาไม่รู้เรื่องเขาเชื่อไปละครึ่งหนึ่ง

ในการเขียนข่าวแบบนี้ถ้าคุณใช้

แต่ข่าวว่าเธอเข้าไปในทุกคอมเมนต์เลย
วันนั้นเข้าคอมเมนต์ ไม่เหนื่อยเหรอวะ

ให้รู้ว่าจริงๆเนี่ย ประเด็นคือดาราเขาก็อ่านนะ พี่พี่ก็บอก

แต่นิ้งอยากจะทำให้คนที่มันเขียนคอมเมนต์นี้ทุกคนคอมเมนต์ได้
ทำคางมาแล้วดูไม่ดีทำจมูกมาดู

แต่อยู่ในเขาเรียกว่า สุภาพชนอยู่ในกรอบ
แต่ไม่ใช่ใช้วาจาไม่ดีเราก็เข้าไป

เอาเงินที่ทำไปศัลยกรรมจิตใจ

แล้วเราก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
เพราะดาราโดนอย่างนี้ทุกคนคุณแม่ก็เคยโดน
โดน บ่อย อะ ถูกไหม ล่ะ ถูก ไหม เวลาเขียน ข่าวอะไรแบบนี้ก็ต้อง เอาทางที่มันมันมันมัน ต้องถูก อะไร บ้าง เนาะก็ไม่ใส่ใจอย่าไปอ่านอย่าไปฟัง คือ เราเราเราจะบอกว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนก็ชอบไปด่านักข่าว คน ที่อ่านข่าวแล้วเป็นแฟนคลับพวกเราก็จะไปด่า ค่ะ
ข่าวชั่วนักข่าวไม่มีจรรยาบรรณเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเท่าที่
อกมาแบบก้าวร้าว หนิงกล้าพูดได้เลยว่าทุกคอมเมนต์ทุกการเขียน ค่ะ
เราเขียนแบบ สุภาพ สุภาพ

คือแต่ถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วก็นะ
แต่เดี๋ยวนี้เราโตแล้วไงเราเป็นแม่คนแล้ว

ทำทุกอย่างอย่างแบบความถูกต้อง
เราไม่มีแบบไปด่าใครแรงหรืออะไรไม่มีใช่ไหมคะ

ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะคุณแม่ค่ะเขา ไปอยู่อเมริกาค่ะ อืม

ไม่รู้สิตรงนี้ เขาไปทำธุระไปทำอะไรของ
อย่าไปคิดอะไรเยอะมากนิงปล่อย

สัมภาษณ์พี่ จบใช่ไหม

ไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบมันเป็นงานบุญงานในศาสนา

เดี๋ยวรอพี่หนิงไปงานก็ไปสัมภาษณ์พี่หนิงได้เนาะ

เขาชี้แจงเรื่องที่มีคนดราม่า

วิธีใช้ผ้าปิดหน้าลูกเป็นการฝึก

คืออย่างนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยกับกุ๊บกิ๊บเนี่ย
เขาชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเขาไม่ให้ลูกเขานอนห้องเดียวกับเขา
แล้วเขาก็บอกว่ามีการหาข้อมูลมีการคุยกับคุณหมอ
ว่าเขาเอาผ้าปิดไว้ที่หน้าในช่วงกลางวัน
เพื่อให้ลูกเนี่ยมีความรู้สึกว่าสามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวเอง
ให้เอาผ้าที่ปิดหน้าเนี่ยออกจากหน้าตัวเองได้
เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าตอนที่เขาไม่ได้นอนด้วยเนี่ย
ถ้าเกิดผ้าไปปิดหน้าแล้วไปอุดจมูกเนี่ย

เขาก็เลยต้องใช้ช่วงกลางวันเป็นวิธีการฝึก
เหมือนแบบเขาเรียกกลไกธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องเอาตัวรอด ค่ะอืม
คนที่เห็นการทำแบบนี้ก็เข้าไปดราม่ากันอะไรอย่างนี้

แต่เราก็เข้าใจนะว่าคนที่เข้าไปเขียน
ก็จะรู้สึก เป็นห่วงเป็น แฟนคลับว่าเป็นห่วง อืมเป็น ห่วง

คุณหนิงเหลือติ่งหูที่ยังไม่ได้ทำ
พี่หนุ่มกรรชัยคะ ติ่งหูเนี่ยทำแล้วค่ะ
ข้างเนี้ยค่ะ เจาะไงคะคุณหนุ่มกัญชัย แก้มเจาะเหรอ
แล้วคุณหนุ่มกัญชัยล่ะคะได้ข่าวว่า
ไปฟิลเลอร์ไปโบท็อกกับทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะ

คุณแม่สังเกตไหมคะหน้าเขาไม่เคยมีย่น
ตึงอย่างนี้อยู่ตลอดเลยเหรอ เสพ ตึงตลอดแล้วเขาก็จะบอก

แต่ลองสังเกตหน้าคุณหนุ่มกัญชัยดีๆนะคุณผู้ชม
ว่านางไม่เคยอย่างนี้ ไม่มี
ไม่มีคิ้วขมวดใช่ไหม เขาทำไม่ได้นะคุณแม่ โอ้ยเสพศัลยกรรม
แอนตี้มากเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบคุณแม่ไม่ชอบ
แม่ไม่สัญ ไม่เคยอยากทำเลยไปทีไรนะบอกว่าทำ
อย่าทำทีเดียวทำหลายจุด
แต่คุณแม่สวยตอนนี้ตึงเป๊ะร่างงามบอกเลยจริง
ออกกำลังกายดื่มน้ำวันละหกแก้ว
นอนหลับอย่างเพียงพอดีมากค่ะคุณแม่หนูชอบตรงนี้แหละ นี่
กลับมาข่าวกุ๊กกิ๊กนิดนึงข่าวกุ๊กกิ๊กคุณบี้นิดนึง

ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนอกจาก พ่อแม่ที่ไม่รักลูใช่ถูก
นี่ไงมีคนบอกว่าหนิงเป็นคนจริงใจชัดเจนให้กำลังใจนะคะ
ทีมหนิงปณิตาอะไรแบบนี้ เออนั่นแหละนะ กินน้ำค่ะเล่า หิวน้ำเลยคุย
รื่องตัวเองใช่ไหมอีกอันนึงอันนี้อันนี้มาสุดซึ้งเลยนะคะคุณแจ๊ด
ชวนชื่นก็ให้แหวนเพชรเม็ดเป้งเซอร์ไพรส์ภรรยาเขาเรียกว่าเป็นการครบรอบแต่งงาน
ชีวิตให้กับภรรยาสาวสวยของเขานะคะคุณแจงปุณณสา

ตกแต่งไปด้วยลูกโป่งสวยแล้วก็ของขวัญวันครบรอบแต่งงานชิ้นพิเศษ

ความปลาบปลื้มเห็นไหม เขา ก็ไม่ได้บอกหรอกว่ากี่กะรัต
ก็ไม่ได้บอกไงคุณแม่ อืม ก็ดู เอาอย่าง เงี้ย โอ้ ย เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมจิ นดูไว้นะเขาซื้อแหวนเพชรให้ภรรยาเขาเวลา วันครบรอบครบ รอบ ของ พี่ก็มี นี่ก็ แต่งงาน อ้าวของเธอ แต่งงานแล้วเขาไม่ให้เห รอวันวันครบ
รอบก็ควรจะได้ไหมนี่จะเล่าให้ฟัง ปีที่แล้วเขาถามว่า
แล้วเผลอๆบางทีเนี่ยไอ้วันๆที่เขาแอบหนีหายไปไหนเนี่ยสงสัยไป
กับมดดำฉีดฟิลเลอร์ดึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันเนี่ยแหละ ไม่
เดี๋ยวนี้ก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยกันเออหนูเดี๋ยวนี้เขา
บอกว่ามีอกมีอกแล้ว เขามาเห็นมาพูดทุกวัน จริงเหรอคุณแม่
เออพี่จินเขาไม่ให้อะไร เมื่อเดือนปีที่แล้วเขาถามบอกว่า
ตังค์คืนฉันเลย สี่กระหลัดนี่ใหญ่กว่าตอนแต่งงานไหม

ให้อะไรเนี่ยกระหลัดสองกระหลัดเนี่ยนะ

ดังนั้นเนี่ยเวลาผู้ชมผู้ชายให้แหวนเนี่ย

หก สักแปดสักเข้าใจ โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วคุณแม่ เอาจริง
เขาจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อล่ะคะคุณแม่คะ
หกกะลัดทำไมซื้อเองกันได้ เออ ก็เก็บตังค์ไง
มันก็ต้องเก็บตังค์สิเก็บตังค์เพื่อซื้อให้เรา

เหมือนลายนี้เลยเขาทำอย่างนี้เลย

หลังจากที่เขาแต่งงานกันแล้วเรียบร้อย

ศักดิ์เลยศักดิ์ชื่อเข้าไปที่แขนเลย

คือเตรียมตัวรับวันวิวาล

ขยับหยอดหวานแฟนน้องนิวเคลียร์ เดี๋ยวนะแม่สรุปนี่เขาไม่เลิกกันแล้วใช่ไหม ไม่เลิกจะแต่งงานอยู่แล้ว ไม่เลิก
หนูเห็นข่าวเขาเขาเลิกรักเลิกเลิกเลิกเลิกรักก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเลิกกันไปแป๊บเดียวเอง ไม่เลิกว่าหลังจากนั้นกลับ

มีคนนินทาพี่พี่หนุ่มกัญชัยกับพี่มดดำ

ถึงได้ออกไงเข้าใจไหม คุณแม่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับโฆษณา ไม่เกี่ยว

นางก็เลยสักเอาไว้ที่แขนให้อย่างชัดเจนอย่างเมื่อกี้
ที่เราเห็นเนี่ยนะเป็นหมาป่า

ม้าป่าหมายความว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
ไอ้ยะโอ้แต่มีชื่อ

ทำไมล่ะ ก็หงอเป็นแมวอะหมาป่ามันยังรู้สึกว่ามันต้องออก นี่

นางวิลาเนี่ยเป็นนางดื้อที่สุด

จับหัวหางถอยจับหางหัวไปข้างหน้า
มันดื้อมาก เออไม่เอาเขาไม่เอาแมว เขาต้องเป็นหมาป่า หมาป่านี่ก็แปลว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว เธอเข้าใจคำนี้ไหมเขาเลยเป็นหมาป่า ดูเท่กว่า
แล้วก็อันนี้เขาก็บอกว่าตื่นมาพร้อมกับรอยสักใหม่
เติมความหวานยามเช้า

แต่เขาบอกอย่างนี้นะเด็กอย่าทำนะ

แต่งงานก่อนแล้วก็ค่อยทำก็จะดีกว่า ไม่แต่เรา

มาก ขนาดในที่ที่ไม่ควรจะเนียนยังเนียนอะบอกให้ จริง

ก็จะมาเป็นแฟนฉันเขาก็เลยต้องไปลบของเก่าเขาออก

แต่คู่นี้เขาแบบว่าหมั่นหยอดความหวานนะ

ตัวเองอยากมีเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ

ว่าขอให้รอยสักนี้อยู่ไปอย่างยั่งยืนยง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ

เอ๊คุณแม่ค่ะ คุณแม่

แม่อย่ามองเหลือบลงเหลือบบนเหลือบล่างอะไรแบบนั้นสิคะคุณแม่

ในการบริหารให้รอบดวงตาตึง ตึงอ๋อเหรอต้องเลือกตาบนลงล่าง

หอบหลักฐานโต้ฟิล์มใครพูดจริงกันแน่ โอ้เรื่อง
ต้องรอเนอะ เรื่องนี้ก็มหากราบเหมือนกันนะคะ
พักกันสักครู่ค่ะ
ใส่ไข่กันต่อค่ะหน้านี้เลย
กลัวห่างอีกรอบเพราะว่าไร้เวลาให้กัน
ขอทำทุกวันให้ดีปิดสร้างกระแส
เรียกอีเวนต์ เอาแต่ว่าเขาเพิ่งไปญี่ปุ่นกลับมา
ก็ใช่เลยนี่ไงเขาไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
ไปกระชับความสัมพันธ์กันระหว่างคุณวุ้นเส้นกับคุณชาคริส

หลังจากที่ความรักของทั้งคู่ดูห่างเหินกันไปพักใหญ่
แต่ล่าสุดกลับมีข่าวเมาส์ออกมาค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยคืนดีกันนานแล้ว
เพราะว่าต้องการจะเรียกงานอีเวนต์ไง
พอนี้พอมาเจอสาววุ้นเส้นก็เลยมีการที่จะมาถามคุณวุ้นเส้น
เขาบอกว่าได้ยินว่าได้ยินข่าวแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
วุ้นเส้นก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะตามทัศนคติของวุ้น
มองว่าเราควรเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นกับเรื่องงานให้มันน้อยที่สุด
เรื่องงานก็คือเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวนะคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยวุ้นเองก็เข้าใจว่า
พอมันเป็นข่าวออกมาแล้วเราเองก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับมัน
แต่ถามว่าจะทำให้งานเราเยอะขึ้นไหมมันก็ไม่ใช่หรอกค่ะ
เพราะว่าเรายังทำงานเท่าเดิมอยู่ดี
อะไรนะคะ แฟนคลับส่งเข้ามาบอกว่าชอบวลีเด็ดพี่ม้า

ตัวคนพูดงงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หรือว่าคุณแม่เป็นคนอย่างนี้เวลาพูดอะไรเสร็จชอบนี่นี่

พูดบ่อยด้วยคำพูดนี้อะไรประมาณแบบนั้น

แต่อาจจะดีตรงที่ว่าเราได้อธิบายความเป็นจริงยังไงมากกว่านะคะ

หาว่าแบบว่าสร้างกระแสเพื่อเรียกงานอีเวนต์แบบนี้
เขาบอกว่าไม่น้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ
คนเรามีสิทธิ์คิดได้หมดทุกอย่างเป็นไปได้ไม่เป็นไรค่ะ

ใหม่ก็ติดต่อเรามาก่อนที่เรื่องมันจะเป็นข่าวอีกนะคะ

หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นนี่แหละมีคนติดต่อมาเยอะขึ้น
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะอัปเดตมากกว่าว่า
เป็นยังไงกันบ้างแต่ถามว่าดีกันแล้วเรียกงานอะไรไหม
คือใครจะอยากเอาเรื่องนี้มาเล่น
เราเองก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้น

คือหมายความว่าคนไปว่าเขาว่าที่ที่ รักรัก อะไร อะไรหัวเราะเนี่ย

ติดตามคุณหญิงตั้งแต่เรื่องผาแดงนางไอ
ไม่มีไม่เคยเล่นผาแดงนางอาย

คนก็ไปบอกว่าเขาเอาเรื่องความรักมาสร้างกระแส

เราก็ไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวมามาเล่นข่าว จริงๆนะหนิงจะบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่หนึ่งที่ที่ตามข่าวเนี่ยเขา
ม้าใส่แว่นหน้าเหมือนเด็กนะคะ โอ้เหรอ แกดิเหมือนคุณครูอะแกอย่าเลย เออแว่นฉัน งั้นใส่แว่นเลยคุณแม่ เอ้ย พี่หนิงใส่ก็น่ารักนะ

ต้องบอกว่าเขาก็อัปเดตข่าวค่อนข้างตรงกับชีวิตเขา
จริงชัดเจนนะว่าเขายอมรับว่าเขามีปัญหา

นี่คือสงสัยไม่ต้องนั่งอ่านข่าวแองจี้อะไร หัวเราะอะไร แองจี้ มึงหัวเราะ ทุกอัน

ไม่ต้องหยุดเอาข่าวคุณวุ้นเส้นก่อน คือ เออมึงอย่าไป
คือเขาเองเขาก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดี
เพราะคนเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว
มันแน่นอนมันก็ต้องมีระหองระแหงกันบ้าง

ให้เขากลับมาแบบว่ารักกันหวานชื่นเหมือนเดิม

หนูไม่รู้แต่ เป็นแต่เขาต้องเขาพยายามกันอยู่ทั้งคู่ พี่
นี่ไงล่ะก็เพราะว่าอินัทจุดอย่างนี้เนี่ยนะ

คุณแม่วิเคราะห์ว่ายังไง
คุณแม่วิเคราะห์ว่ายังไง ตามประสบการณ์

ออกกำลังกายมั่นตายอีกบอกแล้วว่าเหลือบตามองบนอีกแล้ว
นี่เธอเข้าใจไหมคำคำนี้เนี่ย เออ

อืมคือมันง่อนแง่นไง

ระหกระเหินเกี่ยวกับเรื่องของคู่เนี่ยมาเยอะ

ผู้ชาย ชื่อพี่ม้า เข้าใจคำนี้ไหม
ผู้ชายสักชื่อพี่ม้าเพราะเขาระลึกถึงพ่อเขา

ไอ้โง่ ไม่ใช่เขาบอกว่าพี่คุณแม่
คุณแม่อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเขาด่าเรากลับ

คือเขาบอกว่าผู้ชายสักชื่อพี่ม้า

ไม่งงแต่ว่าไม่มีใครศักดิ์ชื่อฉัน

ตบปากแหละตัวดี

คุณ แพรหอบหลักฐานโต้กับคุณฟิล์มยังไงวะ
เพราะเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวอีกรอบนึง
คุณแพร่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่า
ยืนยันว่าเรื่องราวที่ตนเนี่ยพูดตั้งแต่แรกเนี่ยคือความจริง
จากนี้เป็นต้นไปขออโหสิกรรมอยากให้เรื่องทุกเรื่องเนี่ยจบ
เคสตัวเองเป็นเคสสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้
เนี่ยเขาออกมาพูดบอกว่ารอยช้ำต่างเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่เคยทำเลยเขาไม่เคยตีลูกเขาหรืออะไรเลย
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่คุณแพร่พูดนะ
แล้วคุณแพรก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นแม่
แล้วเขาเนี่ยจะลูกสามเดือนเนี่ยแล้วมีรอยแบบนี้แล้วเขาเป็นแม่
คนเป็นแม่จะทำลูกแบบนี้แล้วถ่ายรูปเก็บเอาไว้ถึงสามเดือนเหรออันเนี้ย
เขาบอกว่าให้ประชาชนลองเอาไปคิดดูเอาเองว่ายังไง
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าพ่อแม่พ่อกับพี่สาวคุณฟิล์มเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่อง ว่ามีลูก ไม่รู้เรื่อง
ใช่ ตอนนี้คุณพ่อกับพี่สาวก็ติดต่อคุณแพรมาว่า
ขอโทษขอโทษแทนผู้ชาย
แต่รู้ว่ามันไม่สามารถจะขอโทษแทนได้อะไรแบบนี้

ประเด็นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่จากประเด็นหึงหวง

เพราะว่าเขาก็อยากจะไปมีอนาคตของเขา

พอเขาแบบบอกเลิกบอกลากันไปเรียบร้อยแล้ว
ทางคุณฟิล์มเองก็ไม่ยอมจบไง
คือบอกเลิกเหมือนเหมือนเอารถสิบล้อทับเขาอะ
แล้วก็ยังถอยกลับมาทับเขาอีกอย่างนี้
ก็ไม่จบกัน เป็นอุทาหรณ์ เป็นอุทาหรณ์ ว่า ว่าอะไรรู้ไหม อย่าเอาผัวเด็ก จริงๆ ว่าอะไรคะคุณ
ว่าอะไรคะอันนี้สามีเขาเด็กกว่าเหรอคะ เด็กกว่าค่ะ
อายุสิบแปดคือตอนนั้นเขาอายุสิบแปดนะ
แล้วก็ผู้หญิงอายุเยอะกว่าประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม

เวลาเรามีผัวเด็กเคยมีนะแก๊ป
เคยมีนี่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยนะ
ด้วยประสบการณ์ทั้งนั้นไม่ได้ แบบว่านั่งเทียน ประสบการณ์ค่ะ

มันจะมีแก๊ประหว่างความคิดเธอเข้าใจไหม
เด็กผู้ชายจะคิดอย่างหญิงมีอายุก็จะคิดอย่างหนึ่ง
ช่องว่างมันเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนแม่กับลูกชาย
ทั้งที่ไม่ได้ต่างกันเยอะมากก็จะรู้สึก ใช่
ใช่มันจะรู้สึกอะไรนะเพราะมันมีแก๊ปในลักษณะแบบนี้

ธรรมดาผู้ชายจริงเนี่ยความรับผิดชอบก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว
ตอนนี้มันยังเด็กอยู่ด้วยอะดังนั้นความรับผิดชอบแรกเนี่ยคือ
มันความตื่นเต้น ความมันไงเออความมันอย่างเดียวไม่ได้คิด
แต่กรณีนี้เนี่ยคุณแพร่เขาก็เอาหลักฐานเรื่องไลน์
ที่คุณฟิล์มยอมรับในเรื่องการทำร้ายร่างกายลูก
เอามาโชว์ให้นักข่าวดูตะกี้ขึ้นให้ดูแล้ว
แต่สงสัยจะไม่ทันแล้วเนาะ ทันไหม เออนะ
ช่วงค่ำๆแล้วช่วงค่ำเนี่ยเป็นไลน์ที่ฟิล์มสารภาพว่าทำลูกจริงๆอะไรเงี้ย

เดี๋ยวตรงนี้เราไปอัปเดตต่อในช่วงเย็นแล้วกันให้ ช่วงเย็นอ่านให้ฟัง โอเค เดี๋ยวลองว่า

เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันที่เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
ประเด็นในเรื่องของภัยสังคมรอปภหื่นบุกข่มขืนนักศึกษาเนี่ย
เมื่อคืนเราเห็นข่าวนี้อยู่นะเศร้ามากเลยนะ
คุณมิ้วกับคุณมิ้นก็รอเราอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเรากินเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณมิ้นคุณมิ้น
สวัสดีค่ะ พี่ม้าพี่หนิงน้องรถเมย์ค่ะ
เป็นข่าวภัยใกล้ตัวค่ะพี่ม้าพี่หนิงน้องรถเมย์
เป็นเรื่องของรอปภ หอพักหญิงมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวปทุมธานี
ชื่อไว้ไม่บอกชื่อค่ะคือบุกเข้าไปพยายามจะข่มขืนนักศึกษาค่ะ
คือนักศึกษาคนนี้เขากลับมาจากเที่ยวแล้วก็ดื่มแอลกอฮอลมาด้วยเล็กน้อย
แล้วก็ไม่ล็อกห้องรอปภอาศัยจังหวะนี้พยายามบุกเข้าไปข่มขืน
เพื่อนของนักศึกษาก็เลยพยายามรวบตัวเอาไว้ได้
รอปภหนีไปนะคะตอนนี้เนี่ยก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊คให้ช่วยกันตามจับตัว

ฝากบอกว่าวันหลังถ้าจะอย่างนี้มาที่ไทยรัฐทีวีคุณแองจี้รออยู่ค่ะ
แองจี้นะคะ มดดำก็รออยู่นะคะ พี่มดดำด้วย
ยังไงคุณผู้ชมก็ไปติดตามกันได้ต่อนะคะ

สวัสดีค่ะ เราลาคุณผู้ชมกันตรงนี้เลยกันแล้วกัน
เจอกันอีกทีตอนเย็น ตอนเย็นนะ หกโมงนะคะ วันนี้เข้าเร็วนะคะ คุณผู้ชมวันศุกร์